ยากสุดท้ายเนี่ยทีมไทยเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับเราชนะไปได้อย่างขาดลอยนะครับซึ่งเซซ่าเขาบอกว่าที่ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นเนี่ยเพราะว่าพื้นสนามมันหนืดแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิธีการเล่นที่ถือว่ามีประสิทธิภาพ
กับทีมไทยอยู่แล้วคือการใช้หน้าเป้านะครับไม่เหมือนการเล่น สี่ศูนย์ ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่ง
ประตูของทีมไทยที่ถล่มชนะมาเลเซียไป หกสอง เนี่ยนะครับได้มาจาก
รณชัยจูวงศุกร์นาทีแรกนะครับแล้วก็นาทียี่สิบ
พีรพัฒน์แก้ววิไลครับทำแฮทริกนาทีที่ หกสิบหก แล้วก็ สามสิบแปด
รวมถึงมุมัติอุสมานบูซานาทีที่แปด
ส่วนเสือเหลืองครับได้จากทางเอ็กเมาชารินแล้วก็ไครูนเอฟเฟนดี้
ก็นาทีสามสิบหกทั้งสองประตูเลยนะครับ
นัดต่อไปไทยเจอเมียนมาวันที่สิบหกพฤษภาคม
ในเวลา สิบหกนาฬิกาหลังเกมเนี่ยเซซ่ากุญซือทีมชาติไทยก็บอกว่า
ไทยได้ประตูเร็วก็ทำให้เล่นง่ายแล้วก็นักเตะจบสกอร์ได้ดี
นอกจากนั้นครับยังไม่เล่นตามแผนที่วางเอาไว้
เนื่องจากพื้นสนามเนี่ยเหนื่อยเกินไปจึงต้องเปลี่ยนวิธีการเล่น
ก็เชื่อว่าทุกคนนะครับแล้วก็ทุกทีมต้องเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ
ส่วนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมต่อเนื่องหลังเกมแรกเนี่ย
เอาชนะสิงคโปร์ไป สามศูนย์ ครับ
การซ้อมแบ่งเป็นสองกลุ่มก็ใครลงเล่นนะครับในเกมสิงคโปร์
แล้วก็ผู้เล่นสำรองเนี่ยต้องแยกกันซ้อมนะครับ
ส่วนตัวสำรองก็มาลงซ้อมเพื่อรักษาสภาพร่างกาย
ครึ่งแรกเนี่ยไหลไปสามลูกแล้วครึ่งหลังไม่ได้นะครับ
มิโยก็บอกว่าต้องแก้ไขเรื่องนี้เลย
นัดต่อไปนะครับเจอเมียนมาก็เจอกันค่อนข้างบ่อย
แล้วก็ทุกทีมเนี่ยพัฒนากันมากขึ้น
นัดต่อไปนะครับบอลหญิงเจอเมียนมาเนี่ยคือสิบสามพฤษภาคมในเวลาหนึ่งทุ่มครับ
มาเลเซียที่เกมแรกเอาชนะไทยมา สองหนึ่ง เจอกับสปปลาวนะครับ
ก็ตัดกันไปเลยถ้าเกิดว่ามาเลชนะเนี่ยพวกเขาก็ลุ้นการันตีที่หนึ่งได้เหมือนกันเลยครับ
แล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำครับยิงบอลฉลับตรงนี้นะครับ
ออกนำ หนึ่งศูนย์ จากทางลุกมันฮาคิมนาที สามสิบ
แล้วก็ซัดไกลลูกนี้อีกครับ สองศูนย์ จากสยาฮินบาชาครับ
นาที สี่สิบสาม นาที หกสิบเจ็ด หนีเป็น สามศูนย์ นะครับ
ซัดลูกนี้อีกลูกหนึ่งของทางลุกมาฮาคิมแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออก
จากนั้นนาที แปดสิบห้า ครับสปป.ลาวตีไข่แตกจากวิสิตนะครับ
นาทีแปดสิบห้าตรงนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับจบเกมเป็นทาง มาเลครับ
ชนะสองเกมรวดเก็บหกคะแนนเต็มแซงไทยขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับ
ส่วนสปลาวแข่งสามนัดมีหนึ่งแต้มเท่าเดิมก็รั้งอันดับสุดท้าย
อีกคู่หนึ่งครับสิงคโปร์นะครับเฉือนชนะกัมพูชาไปหนึ่งศูนย์นะครับ
ซึ่งตอนแรกก็คิดว่ากัมพูชาเนี่ยโอ้โหมีมาตรฐานที่ดีแต่ว่าเกมนี้
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเสียยังไง ประตูนี้ของทางสิงคโปร์นะครับ
เปิดแล้วก็โหม่งเข้าไปโดยไซฟุลเลาะห์อักบาร์ครับนาที สามสิบแป
ก็กลายเป็นว่า แหมเหมือนงูกินหางครับกลุ่มนี้ ทางฝั่งของ กัมพูชาพลาดไปนะครับ
ก็ทำให้ทางสิงคโปร์เนี่ยเก็บเพิ่มเป็นสี่คะแนนครับ
จากสามนัดรังที่สองของกลุ่มส่วนกัมพูชามีสามคะแนนจากสองเกมวันที่สี่
สรุปตารางเหรียญนะครับเวียดนามขึ้นนำครับเจ้าภาพคว้าไปแล้วสิบเหรียญทอง
เจ็ดเหรียญเงินและเก้าเหรียญทองแดงนะครับที่สองเป็นมาเลเซียแปดเหรียญทอง
ที่สามอินโดสามเหรียญทองแล้วก็อันดับหกเนี่ยคือไทยนะครับ
มีอยู่หนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินแล้วก็แปดเหรียญทองแดงครับ